ส่วนความคืบหน้าอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งเด็กวัยสิบห้าปี
นักเรียนชั้นม๓ถูกยิงเสียชีวิตไปแถวพัฒนาการซอย๕๒
เมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหม ที่ว่ามีสองแก๊งอะ อ่า
แก๊งมัจจุราชรางรถไฟกับแก๊งซุ้ม โจร ซุ้ม โจรอ่า
เด็กในย่านพัฒนาการห้าสิบสามเนี่ยเขาชื่อแก๊งมัจจุราชรางรถไฟ ค่ะ
เขาบอกเขามีปัญหากับแก๊งซุ้มโจรมานานแล้ว อ่า อืม
ซุ้มโจรเคยไล่ราวีเขา เขาก็ ไปไล่ลาวีกลับ
มีการแจ้งคงแจ้งความหัวหน้าแก๊งซุ้มโจรถูกจับไป
ใช่มีนใช่ไหม แต่ลูกน้องลูกน้องยังอยู่อืมอ่า
ก็เลยเนี่ยตามมาอยู่เรื่อยแล้วนี่สี่วันสี่คืน
ถูกบุกเข้ามาปลาระเบิดปิงปองใส่ถูกอะไรใส่ เมื่อคืนวันก่อน
เหมือนกับถูกล่อออกมาหน้าซอย ทีแรกเขามีกันอยู่สิบคน อ่า ค่ะ
พอออกมาถึงฝั่งนั้นเนี่ยมีสามสิบคนได้ อืม
แล้วถูกยิงใส่เข้ามานี่กระสุนเนี่ย ไปโดนวัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีที่เรียนมสาม
อยู่ในแก๊งมัจจุราชรางรถไฟนะฮะ เสียชีวิตไปหนึ่งคน ค่ะ อืม
นี่นะฮะท้องที่สอนอประเวทนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้ก็ต้องไล่ติดตาม ตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
เมื่อวานเนี้ยสอนอประเวศเนี่ยไปตามตัววัยรุ่นในแก๊งซุ้มโจรมาได้สิบกว่าคน
วันนี้ท่านภูมิกับการสอนอประเวศบอกว่าชุดสืบสวนสอนอประเวศ
แล้วก็สืบสวนนครบานสี่คุมตัววัยรุ่นแก๊งซุ้มโจรอยู่แถวฝั่งรามคำแหงหกสิบ
มาสอบปากคำได้ทั้งหมดแล้วยี่สิบเอ็ดคนนะฮะ
สอบปากคำเสร็จก็ต้องปล่อยตัวไปนะน้อง อายุยังไม่ถึงสิบแปด เหรอคะ
ถือว่าเป็นเยาวชน เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมต่อหน้าสหวิชาชีพ
วันนี้ก็เหมือนกับมาทำประวัติเอาไว้ก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวต้องทยอยเนี่ย
ต่อเนื่องถึงวันนี้นะครับถามว่าแล้วใครเป็นคนยิง
เยาวชนชายวัยสิบห้าปีจนเสียชีวิต คือเมื่อวานเนี่ย
มีเด็กวัยรุ่นแก๊งซุ้มโจรที่นำมาสอบปากคำเนี่ย
ตามรายงานของชุดสืบสวนสอบสวนนะฮะ
แล้วก็กลุ่มเด็กที่เขาให้ข้อมูลเนี่ย

เป็นฉายาในวงการเขาออกพงออกเพลงด้วยนะ
แต่เนื่องจากเป็นเด็กและเยาวชนอายุเพิ่งสิบหกนะฮะ
ต้องขออนุญาตปิดหน้าปิดตาไว้นะครับ
ปลื้มเนี่ยเป็นคนนัดพักพวกในแก๊งซุ้มโจร
ให้ไปที่พัฒนาการห้าสิบสาม
พื้นที่ของฝั่งแก๊งมัจจุราชรางรถไฟ

ผมไม่รู้เลยว่าพวกพวกที่มาด้วยกันเนี่ย

แล้วตอนที่บุกไปถิ่นเขาแล้วเขาออกมาหน้าปากซอยแล้วมาเจอเนี่ย

เขาบอกว่าผมยอมรับผมเอาปืนไป

แต่มันไม่ได้โดนเด็กที่ตายนะ

ซึ่งตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
เอา กระสุนปืนหัวกระสุนปืนที่อยู่ในร่างของน้องที่เสียชีวิตอายุสิบห้าปีเนี่ย
เปรียบเทียบกับปืนของเกียร์ที่ไปยึดมาได้แล้วเนี่ยนะฮะ

มันเป็นกระสุนคนละขนาดกันกับที่อยู่ในร่างกาย
แล้วก็เนี่ยปลอกกระสุนอะไรที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

ตรงนี้นะฮะก็ต้องก็ต้องไปตามต่อแล้วครับว่า
แล้วจะเป็นคนไหนนะไปตั้งสามสิบกว่าคนอะ

หรือว่าคนอื่นเนี่ยต่อให้ไม่ได้ยิงโดนเขาตายเนี่ย
จะถูกแจ้งข้อหาไป ร่วมกันหรือไม่อะไรแบบไหนยังไงนะฮะในการก่อเหตุ
ทุกผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับหนึ่งในวัยรุ่นแก๊งซุ้มโจรนะฮะ
ที่วันนี้ถูกเรียกมาสอบปากคำด้วย
เขาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังจะถูกคนตายเนี่ย ฟันหลังด้วยซ้ำ
แต่จังหวัดนั้นเนี่ยมันมีเสียงปืนเนี่ยยิงสวนออกมาหนึ่งนัด
แล้วกระสุนก็ไปโดน เด็กที่เสียชีวิตแต่เขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
ส่วนอีกคนนึงบอกว่าสาเหตุของการทะเลาะวิวาสเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากทั้งสองกลุ่ม
คือแก๊งมัจจุราชรางรถไฟกับแก๊งซุ้มโจรเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้ว
โดยเด็กคนนี้เขายืนยันว่า คืนวันเกิดเหตุ คนที่นัดพักพวกให้ออกมาแล้วก็บุกไปฝั่งนั้นเนี่ย

มีดวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเลยอะพี่วิ่งเข้ามาหาเลยนั่นแหละ
พี่ แล้วก็แบบว่าเล่น
ปืนขึ้นผมที่ผมได้ตัวผมได้ยินนะพี่เสียง
จากข้างหน้าพี่ข้างหน้าผม คือปื้มโทรมาพี่เอาเอางี้เลยพี่ปื้ม มันมีแรงยั่วยุจากอะไร
โทรมาให้ช่วยพี่ ใช่ครับ คือมาจี ให้ช่วย ครับ
มาบอกว่าให้ช่วย นี่ถ้าเรียกปลื้มว่าพี่ปลื้มพี่พี่ปลื้มในวัยนี่เด็กกว่าปลื้มอีกสิ นี่ก็คือเด็กกว่าสิบหกอีกนะคนนี้ อ่าปลื้มสิบหกฮะ
เขาบอกผมจะถูกคนตายเนี่ยฟันอยู่แล้ว
มีเสียงปืนได้ยินอยู่สี่นัดใช่ไหมเขาบอกเขาได้ยินกระสุนปืนสี่นัด ค่ะ

ทุกผู้ชมครับเราก็ไปได้หลักฐานชิ้นสำคัญนะฮะนี่
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ซึ่งมันจะบอกได้เลยล่ะว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีปัญหากันมานานแล้วจริง
นะครับที่เราได้มาเนี่ยเป็นคลิปเมื่อช่วงเมษายนนะน้อง
แก๊งซุ้มโจรนะฮะซึ่งอยู่แถวรามคำแหง นี่ฮะ บุกมาหาแก๊ง
มัจจุราชรางรถไฟแถวพัฒนาการ มาปลาระเบิดอยู่หน้าปากซอยบ้าน
เขาแล้วท้าทายให้อีกฝั่งหนึ่งออกมา
เก็บหินด้วยเก็บหินด้วย เก็บหินก่อนเก็บเก็บหิน
ก็น้อง เร็วเลย ออกมาหน่อยครับพี่ออกมาหน่อยครับ
รอนานแล้วนะ บาง
ฟังจากซุ่มเสียงแล้วนะ ค่ะ
เสียงยังแตกหนุ่มนี่นมยังไม่แตกพานเลยมั้งเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องเอาไปไปอวดประกาศศักดากัน
ว่าเขาบุกมาหาอีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมออกมา
ทุกผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจร
ปิดนะครับในซอยบ้านพักของเด็กที่เสียชีวิตนะฮะห้าทุ่ม
ครึ่งเมื่อคืนวันก่อนนะครับนี่ ห้าทุ่มยี่สิบนาที อ่านี่นะฮะ วันที่สิบเอ็ด
ที่ผ่านมานะฮะ อันนี้เป็นเข็นจักรยานยนต์ออกมานะ คง
กลัวว่าติดเครื่องมาจะเสียงดังหรือยังไงนี่น้องที่เสียชีวิตนะฮะ
งจักรยานยนต์ออกจากซอยบ้าน เพื่อจะมุ่งไปยังปากซอยพัฒนาการห้าสิบสามที่เป็นจุดเกิดเหตุ สิบสองพฤศจิกายนนะฮะห้าทุ่มยี่สิบ
คือเมื่อวานนี้มีคนให้ข้อมูลทางฝั่งของแก๊งมัจจุราชรัง
รถไฟเนี่ยทางฝั่งของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าถูกฝั่ง
แก๊งซุ้มโจรเนี่ยบุกมาในซอยก่อนค่ะแล้วเหมือนกับท้าทายยั่ว
ยุให้พวกเขาเนี่ยออกไปเจอหน้าซอย เขาก็เลย ไปงั้นก็ออก
ไปเจอหน้าซอยแหม่มันมามาหยามกันถึงในซอย หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยถูก อืม
บุกมาสี่วันสี่คืน ก็พอออกไปกันเนี่ยออกไปกัน อ่าไม่จบไม่สิ้นสักที
นั้นรออยู่ปากซอยเนี่ยสามสิบคน แล้วโดนยิงโดนปาระเบิดปิงปองใส่มา นี่อันนี้ เหวอไปเลยเหมือนกันนะ อืม กลุ่มซุ้มโจรนะฮะ นี่ในซอยพัฒนาการห้าสิบสามช่วงเที่ยงคืนนะ
จักรยานยนต์แก๊งซุ้มโจรขี่มา อันนี้จะเห็น สี่ห้าคัน มาดัก
รอแก๊งมัจจุราชรางรถไฟอยู่ห่างจากปากซอยที่เกิดเหตุ
เมตรโอ้ท่านผู้ชมอะไรกันนี่ อืมมันมันเป็น แม่เอาพูดตรง
นี่สมัยผมนี่กินนมนอนแล้ว กำลังจะบอกเหมือนกันว่านั่งนึก
ถึงตัวเองว่าตอนอายุแบบสิบสี่สิบห้านี่ทำอะไรอยู่นะ
ไล่ไปนอนแล้ว เป็นยังไง นี่อยู่โรงเรียนค่ะเรียนโรงเรียนประจำ
กินนมนอนอย่างที่พี่อุ๋ยบอก เออ นอนสิใช่ไหม พี่อยู่บ้านแม่ยังไล่ไปนอน
นี่มันขี่มอเตอร์ไซค์ออกมามีปืนมีระเบิดปิงปองมาไล่ปลากันท้าทายกันแล้วยิงกันตาย
ท่านผู้ชมครับจากนั้นก็จะไปถึงช่วงหนึ่งนาฬิกาห้านาทีนะฮะอ่ามันจะเข้าสู่วันที่สิบสองแล้วแต่มันคืนวันที่สิบเอ็ดนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะแก๊งซุ้มโจรมากันอีก หลายคันนี่โอ้โหแล้ว ปาระเบิดปิงปอง
ตอนนั้นเนี่ยแก๊งมัจจุราชรางรถไฟเนี่ยเขาก็กำลังจะออกมา

รออยู่ปากซอยนะแต่ว่า แก๊งมัจจุราชรางรถไฟเนี่ย เหมือนกับนี่นี่ปลาระเบิดปิงปอง

คือกลุ่มในซอยเนี่ยมัจจุราชรังรถไฟเนี่ยพัฒนาการห้าสิบสามเนี่ย
เขารู้ว่าถ้าออกมาปากซอยก็เจอจัง

ไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะเพื่อจะย้อนมาหาแก๊งซุ้มโจร
แต่ปรากฏว่าหนึ่งนาฬิกายี่สิบสองนาทีที่ว่าอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง
พวกนี้ปลาระเบิดอยู่ใช่ไหมปุ้งปั้งปุ้งปั้งอยู่เนี่ย
นี่เดินมาแม่ไม่ออกมาสักทีว่ามันอยู่ไหนไม่ออกมาสักที
นี่พ่อแม่รู้ไหมเนี่ยว่าลูกไม่กลับบ้านกันอะ
นั่นน่ะสินี่ไม่ยอมออกมาสักที
อ่าตลบหลังมาอีกฝั่งนึงไง พวกนี้พอออกไปเจอข้างหน้า
ตำรวจก็มาฮะพวกนี้ก็เริ่มจูงจักรยานยนต์
หนี วิ่งหนีเดินหนีขี่รถหนี ตำรวจก็ไล่ตาม
แต่มีเด็กตายอยู่กลางถนนคนหนึ่งค่ะถูกยิงโอ้โห
อีกสัก สิบนาทีนะฮะ แก๊งมัจจุราชรางรถไฟที่ขี่รถออกมาจากซอยก็แยกย้ายกันหลบหนีเหมือนกัน
ทางกู้ภัยก็วิ่งมาที่จุดเกิดเหตุเพราะมีคนตายไงถูกยิง
ก็ต้องไปดูตรงนั้นก่อน แล้วก็เหมือนเมื่อวานใช่ไหมที่เราบอก ค่ะ
สุดท้ายไม่เหลือใครเลยน้องที่เสียชีวิตอยู่กลางถนน คนเดียว
มีแค่พ่อกับแม่ที่มาร้องไห้แสดงความเสียใจ
นี่หล่ะ
วัยรุ่นต่างถิ่นคือแก๊งซุ้มโจร ขี่รถมาปาระเบิดมายิงปืนอยู่สองนัด
ตะโกนท้าทายให้กลุ่มแก๊งมัจจุราชรางรถไฟเด็กวัยรุ่นในซอยเนี่ย ออกไปหา
ซึ่งในคืนเกิดเหตุที่ยิงกันตายไม่ใช่คืนแรกนะ มันต่อเนื่องมาหลายคืนแล้ว
เหมือนมัจจุราชหลังรถไฟที่บอกกับเราเมื่อวานอะค่ะบอกว่ามันโดนมาสี่คืนแล้วนะ
ก่อนจะออกไปเจอหน้าปากซอย แล้วที่ผ่านมาสองแก๊งนี้เนี่ยโอ้โหนี่ชาวบ้านเขาบอก
มันเรื้อรังมายี่สิบกว่าปี ตั้งแต่รุ่นพ่อต่อมาถึงรุ่นลูก
ให้มันจบที่รุ่นเราไม่ได้เหรอ อืมนั่นน่ะสิคะคือมันมีไปแล้วมันได้อะไรเหรอ
แก๊งนี้เนี่ย นี่ชาวบ้านเขาบอกเขาเอือมละอามาก หรือหรือแก๊งนี้คือถ้ามีใครชนะและมีใครได้ประกาศนียบัตร
หรือว่าได้โล่ได้อะไรไหมคะ ไม่มีมีแต่คนตายเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยฮะ
พวกนู้นมาหาเรื่องเขาพวกนี้มากินข้าวกันแล้วมันก็มาคุยกันข้างในบ้านพวกมันเหมือนกัน
โรงเรียนเดียวกันหมด ก็ได้ยินเสียงอยู่มันเข้าไปก็เฟี้ยงระเบิดปิงปองอะป้องปังปัง
แล้วพวกนี้ก็โวยออกมา กลุ่มเดิมยังเป็นเดิมจากรุ่นสู่รุ่น

นะเป็นเด็กหนุ่มวัยสิบหกปี เขาบอกกำลังมีผลงานเพลงนี่ ดังเหลือเกินด้วยนะ ยอดวงยอดวิวเนี่ย ร้อยหกสิบหกล้านวิวด้วยซ้ำ แต่คนยิงเนี่ยตอนนี้ตำรวจบอก ร้อยกว่าล้านใช่ไหม อืม

ชนหน่อย เขาอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายเขาหน่อย
พ่อบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ปลื้มเนี่ยที่ถูกหาว่าเป็นคนนัด เป็น
คนโทรตามพวก เพื่อจะไป หาเรื่องกับแก๊งมัจจุราชรางรถไฟเนี่ยนะ
ในฝั่งคนตายเนี่ย พ่อบอกว่าปลื้มเนี่ย ลูกชายของพ่อเนี่ย
ไม่ใช่คนยิงอย่างแน่นอน แล้วไม่ใช่คนนัดด้วยวันเกิดเหตุ
เนี่ย ลูกชายต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่ อ่าแต่สุดท้ายเนี่ย
ไม่ได้ไป คืนนั้นลูกก็เลยออกไปซื้อของที่ตลาด แล้วเพื่อน ค่ะ
ในกลุ่มนี่แหละ โทรมาให้ปลื้มเนี่ยไปหา พ่อบอกอันนี้ไม่ได้
แก้ตัวแทนลูกนะมีแชทข้อความที่ลูกเนี่ยคุยกับเพื่อนไม่
เชื่อดูได้เลยนี่แม่เห็นไหมอันนี้โทรใช่ไหมน้องมิ้น ใช่ค่ะเป็น
การโทรไลน์คุยกันแล้วคำสุดท้ายเขียนว่าอะไรอะ อ่า เดี๋ยวเหรอ เสี่ยวเหรอ
เดียว แต่อันนี้ไม่อันนี้อาจจะเป็นช่วงไหนไม่รู้นะแต่พ่อ
บอกว่าก่อนที่มันจะมีเรื่องของปลื้มกับมัจจุราชรางรถไฟเนี่ย
เป็นเพื่อนของปลื้มเนี่ยโทรมาตามปลื้มปลื้มแค่จะออกไปซื้อ
ของ อันนี้เนี่ยถ้าดูจากหน้าจอนี้นะคะถ้าฝั่งซ้ายคือปลื้มแล้ว
ฝั่งขวาคือเพื่อนที่ว่าอยู่กลุ่มมัจจุราชรางรถไฟเนี่ย อันนี้
ว่าปลื้มเป็นคนโทรหรือเปล่า เพราะมันหนักซ้าย อีกฝั่งก็จะเป็น
คู่อลิกันนะใช่ไหม คือพ่อเนี่ยวันนี้ บอกทั้งน้ำตา บอก
เมื่อวานเนี่ยพอได้ข่าวว่าเฮ้ย ลูกเป็นตัวตั้งตัวตีนัดเขาไป
มีเรื่องกันแล้วอ่า
เนี่ยแล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยฝั่งเขาถูกยิงตายแล้วลูกเป็นคนเป็น
คนแบบนัดเพื่อนออกไปเนี่ย พ่อบอกส่งข้อความไปหาลูกเลย
นะฮะ ยังถามลูกเลยว่ายิงเขาหรือเปล่า ลูกไม่ตอบอ่า นี่ คือเมื่อ
พ่อบอกว่าพ่อถามปลื้มว่าอยู่ไหนออกจากสอนอนหรือยัง
รีบกลับมาที่บ้านเนี่ยห้ามเกเลไปทางอื่นสรุปแบบไหนคือไม่
บอกไม่ส่งข่าวเลยตกลงยิงเขาหรือเปล่าพูดความจริงมานี่
พ่อคาดคันเลย ใช่ค่ะพ่อโทรไป แล้วพ่อก็โทรไปด้วยใช่ไหม ลูก
ไม่ตอบเลย ใช่ค่ะไม่ได้รับเลยสักสักสายเดียว อ่าดูอีกแผ่นหนึ่งสิ
แล้วปลื้มก็พิมพ์ตอบกลับมา บอกปลื้มอยู่ในห้องสอบสวนยัง
กัน ปลื้มอาจจะปล่อย ยังปลื้ม
อาจจะปล่อยยังกำลังมายุ่งกำลังมาอาจจะเป็นชื่อเพื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวฝั่ง
เขาพูดก่อนเดี๋ยวเอาโทรให้พี่เจ้าหน้าที่ก่อน

คุยกับเจ้าหน้าที่มีครับผมยกมือไหว้เข้าใจไหม
บอกลูกชายว่าเวลาคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ให้พูดเพราะมีครับผมและยกมือไหว้เขาด้วยเข้าใจไหม

นี่แต่พ่อเนี่ยยืนยันว่าลูกเนี่ยบอกไม่ได้ยิง
พ่อบอกตอนนี้เนี่ยกลัวลูกจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนตำรวจก็ปล่อยตัวลูก

ลูกเนี่ยรีบเข้ามาก้มกราบเท้าพ่อเลย

ตอนนั้นพ่อบอกน้ำตาตกสงสารลูกจับใจ
ที่ลูกชายเนี่ยต้องมาถูกกล่าวหาในสิ่งที่ไม่ได้ทำ
เดี๋ยวอีกสองวันพ่อบอกขอเตรียมหลักฐานข้อมูลก่อน

เพื่อไม่ให้เรื่องนี้กระทบกับชื่อเสียงงานในวงการของลูก
แล้วก็ฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย
แม้ลูกชายของพ่อจะไม่ได้ทำก็ตาม
ปลื้มไม่ได้ทำแต่ผมในนามของพ่อน้องปลื้ม
ขอให้น้องไปสู่สุขตินะครับ
แล้วผมเป็นพ่อผมกลับขอโทษแทนปลื้มด้วยนะครับ
ปื้มจะไม่ทำผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
ที่ปลื้มตกเป็นเป้าหมาย และเป็น ที่
เป็นที่เขาพูด
ให้ลูกผมเป็นเป้าสายตาเป็นจุด
ให้คนมองลูกผมไปในทางที่ไม่ดี

ท่านผู้ชมครับ ตอนที่นั่งเปิดใจให้สัมภาษณ์
ด้วยน้ำตาน้องหน้าของพ่อของปลื้ม
พ่อก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
แล้วโทรหาลูกชายนะฮะ

พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ก่อนที่เขาจะเข้าไปในแก๊งซุ้มโจรเนี่ย
ทั้งสองฝั่งคือแก๊งซุ้มโจรกับแก๊งมัจจุราชรางรถไฟ
มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนอยู่แล้ว
ทีนี้ไอ้ที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนนัดเพื่อนในคืนวันเกิดเหตุ

หรือว่าส่งข้อความไปเยาะเยอะอีกฝ่ายนึง
ซึ่งก็คือที่ว่ามีแผ่นแชท
เดี๋ยวขอดูหน่อยที่ไม่ใช่ปลื้มกับพ่อ
มันหลุดออกมาปลื้มบอกว่าไม่ใช่เลยนะความจริงเนี่ยข้อความ
มันเยอะกว่านั้นอีกฝั่งนึงอะโทรมาเยาะเย้ยฝั่งเขาก่อน วัน
เกิดเหตุปลื้มบอกวันนั้นจะออกไปซื้อของกินแล้วขี่รถสวน
ทางกับฝั่งคู่กรณีคือแก๊งมัจจุราชรางรถไฟแล้วเพื่อนที่
มาด้วยกันเนี่ยเห็นฝั่งคู่กรณีเนี่ยวนรถตามกลับมาปลื้มก็
เลยขี่รถไปตามเส้นรามคำแหงหกสิบแปดซึ่งเป็นถิ่นของแก๊งซุ้ม
โจรกลับมาถิ่นเรา จากนั้นฝั่งคู่กรณี ยิงใส่กลุ่มเขาก่อน
หนึ่งนัด ฝั่งของปลื้มก็เลยปาระเบิดใส่ไปแต่ว่าระเบิดมัน
ไม่แตกก็เลยต้องขี่รถหนีไปที่มัศยิต แล้วก็กลับไปนั่ง
กันอยู่ที่บ้านเพื่อน แล้วคู่กรณีเนี่ย ติดต่อมาทางชก
แชทด่าทอไม่เลิก ส่วนตอนเกิดเหตุที่ว่าบุกไปหาอีก
ฝั่งนึงเนี่ย ปลื้มบอกว่าใครเป็นคนยิงใส่อีกฝั่งหนึ่งจนมี
คนตายเนี่ยผมไม่ทราบจริงเพราะมันเป็นช่วงชุนละมุน

อยากจะทำไปเพราะว่าเออมึงเห็นกูเงี้ย

นะครับก็อยากจะบอกว่าผมไม่ได้มีอะไรกับใครก่อน

นะครับ ไม่รู้จักคนที่ยิงใช่ไหมครับหรือว่า รู้จัก

มันเป็นช่วงชุลมุนครับพี่ไม่รู้

ว่ามึงบิดไวจังเลยเฮ้ยบิดไวจัง

แต่ว่าไปเนี่ยเพราะว่าต้องให้การรู้ว่า

กูเงี้ยกูสู้คนนะ นะ
ก็อยากจะบอกว่าผมไม่ได้มีอะไรกับใครก่อนก็ต้องเข้าใจผม
เดี๋ยวดูความคืบหน้าทางคดีต่อกันแล้วกันนะฮะ

เดี๋ยวก็ต้องให้ตำรวจตามจับให้ได้นะ